ซึ่งการแสดงความเห็นในช่วงออกเสียงประชามติ
ก็ถือว่าเป็นโจทย์ใหญ่ของสื่อมวลชนเช่นเดียวกันนะครับ
ว่าเรื่องไหนรายงานได้หรือไม่ได้
ในวันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ

เรียกร้องให้รัฐบาลเปิดพื้นที่
แสดงความเห็นในช่วงออกเสียงประชามติ

เพื่อสร้างบรรยากาศในการปฏิรูป

กฎหมายประชามติไม่ได้คลุมเคลือ
แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดพื้นที่แสดงความเห็น

งวดในการแสดงความเห็นในช่วงออกเสียงประชามติร่างรัฐมนูล
โดยย้ำว่าไม่มีอะไรต้องตีความและคลุมเคลือตามที่สื่อเข้าใจ
คืออยากให้ช่วย
เขาเรียกว่าเป็นหลักประกันในเรื่องของพื้นที่ในเรื่องของ
ในเรื่องของ ประชามติด้วยนะครับ ที่ เขา เขาเขาว่าไงล่ะประชามติเขามีกฎหมายมาว่าไง ต่อไปที่แปดข้อหกข้อห้าม อะไรหกข้อทำแปดข้อห้ามอะ
อะไรล่ะเอายกมาที่อย่ามาพูดส่งเดช
คุมเครือใครก็พูดได้คุมเครือตรงไหน

รู้จักก็หยาบคายก็อย่าไปทำก็เท่านั้นน่ะ
คือกังวลว่ามันจะถูกการตีความ

จะพูดให้ฟังไหม
ส่วนวันนี้คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ
แถลงการเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดกว้าง

สร้างบรรยากาศปฏิรูปประเทศร่วมกัน
แล้วก็เรียกร้องประชาชนทุกภาคส่วน

เฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ

ร่างรัฐมนูลนายสุรชัยเลี้ยงบุญเลิศชัย

สนชคนที่หนึ่งเปิดเผยว่า

ส่งรายชื่อเพื่อเข้าร่วมเป็นวิทยากร

ก่อนที่จะปูพรมลงพื้นที่พร้อมกับ
คณะกรรมการร่างรัฐมนูลหรือว่ากรท.
ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้

หรือกรกตระบุว่าภายหลังเข้าหารือ

พลิเคชันฉลาดรู้ประชามติ

เพื่อเผยแพร่เนื้อหาสาระร่างรัฐมนุน

ขั้นตอนกระบวนการออกเสียงประชามติ
และศึกษาร่างรัฐมนูลได้ง่ายขึ้น

พร้อมทั้งกำหนดแจกร่างรัฐมนูลหนึ่งฉบับ

ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้